ดูคลิปตัวอย่างดีกันบ้างดีกว่านะคะ
เรื่องราวดีของเด็กนักเรียนชั้นป
หลังจากที่เรานำเสนอคลิปของเด็กคนนี้
ที่จะช่วยเพื่อนนะคะหลังจากที่เพื่อนเท้าเจ็บ

ล่าสุดทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนเด็กคนนี้
ก็เตรียมยกย่องให้น้องคนนี้เป็นนักเรียนตัวอย่างค่ะ
จากกรณีที่มีการแชร์คลิปกันในสังคมออนไลน

จากนั้นก็ยังให้เพื่อนขี่หลังกลับวัดไปด้วยนะคะ
คุณครูที่เห็นเหตุการณ์ก็บันทึกภาพนี้เก็บเอาไว้

มีผู้เข้าชมคลิปนี้กว่า สอง ล้านครั้ง
ภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ภายในโรงเรียนวัดทุ่งเหียง

ก็พบพระอาจารย์สิทธิภาคธีรปัญโย พระผู้ดูแลปกครอง
ทางคุณครูในโรงเรียนเป็นผู้ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ค่ะ โดยเด็กชายที่มีอาการบาดเจ็บที่เท้าคือเด็กชายอนุชาติแซ่เล่าอายุ หก ปี หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุถูกก้อนหินตกทับเท้าทำให้กระดูกหลังเท้าแตกแล้วก็ฉีกขาดต้องเย็บถึงสี่เข็ม
ขณะที่คุณครูถ่ายคลิปนั้นเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆต้องกลับวัด
เพราะว่าเลิกเรียนแล้วนะคะแล้วฝนก็เพิ่งหยุดตก
เด็กชายพานุพงศ์แซ่เล่าอายุหกปี
เห็นเพื่อนเจ็บที่เท้าก็กลัวเพื่อนเดินไม่ไหว
ไม่อยากให้เดินลุยน้ำค่ะเพราะอาจจะทำให้แผลนั้นไม่หาย
ก็เลยตัดสินใจให้เพื่อนขี่หลังเดินกลับวัดเป็นระยะทางไกลกว่าสามร้อยเมตร
ทางพระอาจารย์สิทธิภาคเล่านะคะว่าเด็กทั้งสองเป็นชาวเขาเผ่ามงค์จากจังหวัดเชียงราย
ทางหลวงปู่บุญเจ้าอาวาสอุปการะรับเลี้ยงไว้
จากเด็กสองคนนี้แล้วยังมีเด็กอีกจำนวนสามร้อยห้าสิบคน
เนรอีกร้อยเก้ารูปซึ่งเป็นชาวเขาที่หลวงปู่บุญรับอุปการะ

เพราะว่าหลวงปู่อยากให้เด็กมีการศึกษามีความรู้

โดยรับเลี้ยงมาแต่ละรุ่นก็นานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ขณะที่นายพิพัฒน์หรือเมืองเดิม
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งเหียงอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี

ว่าเด็กชายพานุพงศ์นั้นมีพฤติกรรมน่ายกย่อง

ปัจจุบันทั้งคู่ศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
เรื่องต้นทางโรงเรียนก็เตรียมจะมอบทุนการศึกษาให้เด็กชายพานุพงศ์
และจะประกาศยกย่องหน้าเสาทง
และหลังจากนี้ค่ะทางโรงเรียนก็เตรียมจะผลักดันเด็กชายพานุพงศ์
ให้เป็นนักเรียนต้นแบบของโรงเรียนวัดทุ่งเหียงอีกด้วยค่ะ

อยากให้น้องเยาวชนเอาเป็นแบบอย่าง

น้องคนที่แบกเพื่อนเนี่ยตัวเล็กกว่าคนที่ถูกแบกอีกนะฮะ

ตัวก็สั้นพอกันน่าชื่นชมจริงเลยนะครับ
คุณทัศนัยใช้คำว่าตัวสั้นก็น่ารักนะคะ